ข้างฝา เลิกงานกลับมา อ่านทวนให้จำ
คำวอน เรียนรู้สู้งาน อย่าลืมบ้านเกิดเมืองนอน ครอบครัวเรายังเดือดร้อน แม่พร่ำสอนก่อนไกล บ้านมา สายตาแม่เหงา
เป็นเงาติดใจไม่หาย
ลูกแม่อยู่ไกล
ห่วงใยแม่ทุกเวลา
สู้งานด้วยกาย
ใจเมื่อเจอปัญหา
หลายคราวอยากถอดใจลา

คอยเตือนใจ
แพ้บ่ได้บอกใจ
อย่าให้อ่อนแอ
ทุกข์ใดรังแก
กี่แผลก็แพ้บ่ได้
คนรักจากลา น้ำตาก็รินท่วมใจ
ตกงานกี่ครั้ง
ผิดหวังกี่คราวร้องไห้
หากแม่ยังมีทุกข์ใจ
เจ็บแค่ไหนบอกใจห้ามถอย
เขียนคำแม่สอนเป็นกรอน
ติดไว้ข้างฝา
ย้ำเตือนผ่านตา
ให้จำแม่ยังรอคอย
ดทนสู้งาน
เก็บกรรมเพิ่มสิบเป็นร้อย
เมื่อถึงวันที่รอคอย
จะนำรอยยิ้มไปกราบแม่
เขียนคำแม่สอนเป็นกลอน
ติดไว้ข้างฝา
ย้ำเตือนผ่านตา
ให้จำแม่ยังรอคอย
ดทนสู้งาน
เก็บกรรมเพิ่มสิบเป็นร้อย
เมื่อถึงวันที่รอคอยจะนำรอยยิ้มไปกราบแม่